อะไรการเตะบอลมันช่วยออกกำลังกาย

สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้มั่นคง

ก็คือผูกเชือกรองเท้าดี
ไม่งั้นแล้วก็โอ้โหอาจจะเป็นแบบนี้ครับ
นี่เป็นไง เออเป็นไงเตะทะลุฟ้าเลย แม่นมาก

จับปั๊บเออ เตะแบบปั๊บ
ลูกบอลอยู่ที่เดิมลูกบอลอยู่ที่เดิมแล้ว แล้วอะไรลอยอะ
รองเท้าสิครับ มันหล่นในชามข้าวของพี่เขา

คุยกันให้เพื่อนเป็นไงกับข้าวนายอร่อยไหมนายกินกับข้าวอะไร อร่อย
นี่ผัดกะเพราไอ้ผัดกะเพราอะไรเพื่อน
อ๋อผัดกะเพราอุ้ยผัดกะเพรารองเท้าแตะ
ก็อาจจะกินผัดกะเพราลูกชิ้น
เนี่ยผัดกะเพราลูกลูกชิ้นเหรอลูกบอลนี่แหละ

คือฟุตบอลหรือกีฬาอะไรก็ตาม

อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
โอ้ตายตายตายแต่เรื่องของเรื่องก็ต้องระมัดระวังรองเท้ามัดให้ดี
เอาจริงนะเด็กชอบใส่รองเท้าหลวม
รองเท้าใหญ่เผื่อโตเผื่อโต ใช่ไหมคือ พอเตะปุ๊บเนี่ย

ปิวไปบ้างลอยไปบ้าง แต่ลูกบอลไม่ปิวนะอยู่ที่เดิม

แต่ก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดมีคนนั่งอยู่อะไรแบบนี้เนาะ